ไปดูความขึ้นหน้าเหตุการณ์ที่นักโทษในเรือนจำที่เพชรบูรณ์นะฮะ
แอบเข้าไปในห้องของผู้คุมไปแต่งตัวใส่หมวกมีแมสหรือแฟ้มเนียนเดินออกไป
ไม่มีใครจำได้แล้วก็เนี่ยหนีออกไปนะฮะสุดท้ายไปไม่รอดนะ
เหตุผลคือผมไม่อยากติดคุกนานนะได้รับอิสรภาพออกไปด้วยตัวเองเนี่ย
ประมาณสักหกชั่วโมงได้ เออกลับมาติดคุกนานกว่าเดิมสมใจเลยทีนี้
นะครับนี่เห็นไหมเดินออกไปคือไม่มีใครสังเกตว่าเขาเป็นเป็นนักโทษอะนะ
เพราะว่าใส่ชุดเป็นของผู้คุมเลยค่ะนะมีหมวกมีแว่นกันแดด
มีหน้ากากอนามัยสวมถุงมือถือแฟมเอกสารใครเห็นก็ต้องคิดว่าก็ต้องเป็นผู้คุมแหละเนอะ
แต่งตัวมาขนาดนี้นะสุดท้ายก็เป็นนักโทษปลอมตัวเดินออกไปครับ
แล้วก็ขี่รถออกไปอย่างง่ายได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองจำจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ
นักโทษคนนี้เข้ามาทราบภายหลังคือ

ก็มาทราบว่ามีนักโทษหายไปหนึ่ง
ก็คือนายวุฒิชัยเตศิษธนวัฒน์

เพิ่งจะเอาเข้าไปเรือนจำวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา
นะฮะเจ้าหน้าที่เรือนจำก็ประสานชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัด
แล้วก็สพเมืองเพชรบูรณ์

กระจายกำลังค้นหาจนรู้ว่าเขาเนี่ย
มีการว่าจ้างรถสามล้อเครื่องให้ไปส่งที่บ้านพัก

แล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปต่อ
ต่อมาแกะมรอยได้จากสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
พบว่าโอ้ยังวนเวียนในพื้นที่อยู่เลยครับ
ก็นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มที่บ้านร้างหลังหนึ่ง
ไปจับสัญญาณได้ว่าอยู่ที่ไร่ข้าวโพดของชาวบ้าน
ไปเจอนี่นุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียวนี่แหละครับ
เสื้อผ้าเสื้อถอดออกหมดแล้ว
เขาก็สารภาพว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ใช้จังหวะที่ผู้คุมเนี่ยเผลอย่องไป

ทำทีไปถือแฟมเดินออกไป
มีจังหวะหนึ่งไปเจอเจ้าหน้าที่คนเฝ้าประตู

ก็เลยเปิดประตูให้อย่างง่ายดาย
เดินออกมาพอออกมาก็จ้างสามล้อ
ให้ไปส่งที่บ้านแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า
หยิบมือถือมาหยิบเงินสดคนในบ้านมา

ขี่วนไปอยู่ในเมืองสักพักหนึ่งครับ
แล้วก็ไปหลบซ่อนตัวในบ้านร้างที่ไล่ข้าวโพด

รอให้มันดึกก่อนเดี๋ยวจะหนีไปบ้านเพื่อนที่ประเทศเพื่อนบ้าน
นะครับ เรานับนับดูเนี่ยเวลาที่เขาหลบหนีไป

คดีเดิมเจ็ดคดีเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการรอนำตัวขึ้นศาลนะ
แต่พอหลบหนีปุ๊บเพิ่มไปอีกหนึ่งคดีครับ
และหนึ่งคดีนี้หลายปีอยู่นะ
เออก็ต้องติดคุกนานกว่าเดิมแล้วครับ
สุดท้ายอิสรภาพที่คุณอยากจะได้

เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมาเจ็ดคดีกับคดีเพิ่มเติมเป็นแปดคดีก็